วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญในเรื่องของเทศกาลประเพณีนะครับ
นั่นก็คือวันศาสตร์เดือนสิบหรือว่าวันศาสตร์ไทยนั่นเองนะฮะ
ก็ตรงกับแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบเป็นเทศกาลทำบุญเดือนสิบนะครับ
เพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่เขาถือว่าเป็นครั้งแรกในการสามารถที่จะเก็บเกี่ยวพืชผล
ดังนั้นพืชผลเหล่านั้นก็ต้องนำมาเพื่อจะทำเป็นข้าวทิพย์ข้าวมะทุปายาตนะครับ
ถวายแด่พระสงฆ์เพิ่มความเป็นสิริมงคลในการเก็บเกี่ยวพืชผลในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้นะครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมก็จะเห็นขนมอย่างหนึ่งในประเพณีก็คือขนมลูกโยน
ใช่เขานิยมใช้ตักบาทกันใช่ไหมคะ
นี่ทีนี้พอเห็นขนมลูกโยนอยากพาไปดูนะ
พาคุณผู้ชมข่าวเที่ยงไปดูวิธีการ
ว่าขนมลูกโยนเขาทำกันยังไงคุณ
เขากวนกันยังไงเขาคลุกกันยังไงนะฮะ
ถือว่าเป็นขนมงานบุญนะใครได้กินนะเป็นสิริมงคลเลยนะ
นี่ครับเขากวนกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ไม่ได้กวนอะไรนะกวนในกระทะนะฮะไม่ได้กวนใครนะฮะ
กวนในกระทะเป็นขั้นตอนแรกของการทำขนมลูกโยนนะครับ
ก็เป็นการกวนข้าวเหนียวกับกะทิกะทิใส่เกลือใส่น้ำตาลทราย
รสชาติที่ได้ก็จะหวานมันออกเค็มนิดนะฮะ
เมื่อกวนจนได้ที่แล้วก็จะยกขึ้นจากเตานะฮะนี่มาคลุกกับเมล็ดถั่วดำ
แล้วก็ห่อด้วยใบมะพร้าวใบอ้อยแล้วก็ใบเตยเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ
ตอกมัดลูกขนมเหลือหางยาวไว้เพื่อจับโยน
ก็เลยเรียกว่าเป็นขนมลูกโยนเอกลักษณ์ตรงที่มีหางยาวนี่แหละนะครับ
ผู้สูงอายุนะฮะคุณป้าคุณลุงคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยาย
ชาวกำแพงเพชรบอกนะครับว่าที่ต้องทำที่จับหางของขนมลูกโยนยาว
ก็เพราะว่าต้องการจะเอาไปโยนใส่บาทให้พระสงฆ์
เนื่องจากผู้หญิงจะไปสัมผัสใกล้ชิดกับพระสงฆ์ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
จึงต้องทำหางของขนมลูกโยนเอาไว้โยนใส่บาทกันนะครับ
หากไม่ทำเป็นหางไม่ทำเป็นลูกโยนเนี่ยก็จะนำมาทำเป็นข้าวต้มมัดนะครับ
ทั้งหมดนี้เป็นขนมที่ใช้ในการใส่บาทในวันศาสตร์ไทย
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเทศกาลทำบุญเดือนสิบ
ก็จะช่วงนี้ฮะปลายเดือนกันยายนถึงตุลาคมปีนี้
ศาสตร์เดือนสิบศาสตร์ไทยก็ตรงกับวันนี้ครับ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ
พระราชวัชิระเมธีท่านเจ้าอาวาสวัดบรมธาตุนครชุมท่านเล่าให้ฟังนะฮะ
บอกว่าที่ชาวบ้านนิยมทำบุญด้วยการทำขนมลูกโยนไปใส่บาทในวันศาสตร์ไทยวันนี้
เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
บางบ้านทำแข่งกันด้วยนะฮะว่าใครจะห่อสวยกว่าใคร
แล้วก็อร่อยกว่ากันนะฮะแล้วก็จบด้วยการแลกเปลี่ยนกันกิน
คือเทศกาลนี้ถือว่าเป็นนอกจากเป็นหนึ่งคืองานบุญ
สองคือเรื่องของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความรัก
เวลาพระเดินบิณฑบาตจากพระอุโบสถมาจนถึงอ่า
สาราการประเรียนเนี่ย คนจะแน่นมาก
ไม่สามารถที่จะเอามือใส่ได้ก็บางทีก็โยน
โยนใส่ในบาทบางทีพระท่านก็ต้องกระตุกบาทให้

แต่ว่ามีคนกังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวโยมจะโยนแม่นหรือเปล่าเนี่ย
มีบาททองสีทองสวยงามบาทใหญ่มาก
ฉะนั้นจะสามารถโยนใส่ในบาตรใหญ่ได้เลย
ขนมลูกโยนถือเป็นขนมเอกลักษณ์
ของวัดพระบรมธาตุนครชุม
ที่ชาวพุทธจะนำขนมลูกโยนมาโยนใส่บาทกันนะฮะ
แล้วก็ขนมกระยาศาสตร์ก็ช่วยกันกวน
แล้วก็กล้วยไข่ก็มีอยู่ที่นี่
ใครสนใจก็แวะไปชมได้นะครับ
งานประเพณีดีนี้ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
คือถ้าภาคกลางเขาอาจจะเรียกว่าศาสตร์ไทย
ถ้าทางภาคเหนือในวันเดียวกันเขาก็เรียกว่าพิธีตานก๋วยสลาก
ก็คือไปทำบุญที่วัดเหมือนกันนะครับ

ใช่ค่ะแหมก็วันศาสตร์ไทยตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ
เอาจริงนะคุณผู้ชมแต่ละภาค
เขาก็จะมีพิธีหรือว่าประเพณีที่มันแตกต่างกันออกไป
วันนี้เดี๋ยวพาไปดูค่ะเห็นเปรตเดินกันเต็มถนนเลยค่ะคุณผู้ชม
พาไปดูนักเรียนเขาก็ตื่นตาตื่นใจเนี่ย

นี่มาแล้วนะคะเป็นขบวนเปรต
เป็นหุ่นเปรตที่เคลื่อนผ่านหาดทรายแก้ว
วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
แล้วก็เดินไปตามถนนราชดำเนิน
มุ่งหน้าไปยังลานตะเคียนไปจบที่สนามหน้าเมือง
อันนี้เนี่ยคือที่นครศรีธรรมราชนะคะ

โอ้โหชาวบ้านเด็กนักเรียนตื่นตาตื่นใจค่ะ
คนมารอชมขบวนแห่หุ่นเปรตเดือนสิบ

เขาก็ถ่ายภาพเซลฟี่กับขบวนหุ่นเปรตเอาโพสต์ลงโซเชียล
หุ่นเปรตเองก็หยอกล้อกับคนที่มารอชมด้วย

ใช่ค่ะซึ่งการจัดขบวนพาเรทแบบนี้เนี่ยนะคะ
คณะผู้จัดงานเขาอยากให้ประชาชน
อยากให้ลูกหลานมาชมหุ่นเปรต
แล้วก็ได้รู้ถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษ
ในการกระทำในชาตินี้ว่ามันจะส่งผลถึงชาติหน้าเป็นยังไง
เอาทำไม่ดีด่าว่าพ่อแม่เอาตายไปเดี๋ยวเป็นเปรตปากเล็กทะลูเข็ม
เอาตีพ่อตีแม่เดี๋ยวมือใหญ่เท่าใบลาน
ซึ่งมันก็เป็นการสอดแทรกหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา
แสดงออกถึงความกระตันยูต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
ทีนี้ชาวพุทธที่อยู่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะก็จะเอาขนมเดือนสิบ
จะมีพวกขนมลาขนมพองขนมบ้าขนมดีซำขนมไข่ปลา

นำไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
นี่นอกจากขบวนเป็นหุ่นเปรตแบบนี้นะคุณผู้ชม
ก็ยังมีการประกวดพาเรทเปรตที่วัดสาคูใต้

ไปดูหุ่นเปรตที่ส่งประกวด
เขาชื่อแหมทันยุคทันสมัยเหลือเกินชื่อว่า
หุ่นเปรตเรือดำน้ำ อืม ได้รับรางวัลชนะเลิศไปครองแหมมันเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเนาะ โอ้โห

ก็ถือว่าเป็นการสร้างสรรค์แล้วก็ออกแบบนะฮะ

แล้วนี่ก็มอบรางวัลให้นะคะกับผู้ที่ประกวดชนะ
นี่ค่ะได้ไปดูเรื่องเกี่ยวกับหุ่นเปรตเรียบร้อยแล้ว

คือเมื่อวานนี้เขามีประเพณีแล้วก็พิธีแห่ที่ยิ่งใหญ่นะช่วงกลางคืน
พอเช้านี่สำคัญมาก
นั่นก็คือช่วงของการอุ้มพระดำน้ำ
ประเพณีที่หาชมได้ยากหนึ่งเดียวของไทยหนึ่งเดียวของโลกเหมือนกัน
ใช่แล้วประเพณีนี้สืบทอดกันมาสี่ร้อยกว่าปีแล้ว
ภาพแบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยค่ะคุณผู้ชม
นำบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมไปดู
เมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะก็มีการเริ่มประเพณีอุ้มพระดำน้ำ
ที่ท่าน้ำวัดโบชนะมาร
ซึ่งการประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำปีนี้
คือมันจะต้องเริ่มต้นจากการที่ต้องหันหน้าไปทางทิศเหนือก่อน
แล้วก็นำองค์พระพุทธ พระพุทธมหาธรรมราชาเนี่ยดำน้ำสามครั้ง
หลังจากนั้นค่ะก็ดำน้ำทางทิศใต้อีกสามครั้ง

คนที่ประกอบพิธีแล้วก็คนที่ร่วมขบวน

ทั้งข้าวต้มมัดกระยาศาสตร์ข้าวตอกดอกไม้เนี่ย
โยนจากในเรือเพื่อขึ้นมาบนบกให้กับคนที่มาร่วมอยู่ในพิธีค่ะ
แล้วคนที่รออยู่เนี่ยประชาชนชาวบ้านเอ่ยเนี่ย
ก็จะเอาพวกข้าวต้มกระยาศาสตร์ข้าวตอกดอกไม้ต่าง
ที่รับได้เนี่ยนะคะเอาไปรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็แน่นอนนะฮะพ่อเมืองผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นผู้ทำพิธีอุ้มพระลงน้ำอุ้มพระดำน้ำนะครับ
เป็นผู้อัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชา
ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของเพชรบูรณ์นะครับ

ด้วยความเชื่อที่ว่าเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์
จะนำความสุขความสงบร่มเย็นมาสู่เมือง
ทั้งยังส่งผลให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล
แล้วก็พืชผลทางการเกษตรอุดมสมบูรณ์ด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ

อยากไปสัมผัสด้วยตาของตัวเอง

เขากำหนดจัดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำหนึ่งเดียวในโลก
จัดมาตั้งแต่สิบห้ากันยา
ยาวไปจนถึงยี่สิบกันยาที่พุทธอุทยานเพชรชบุระนะคะ
แล้วก็จัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีด้วยปีนี้นะคุณ
เขามีมหรสบต่างมากมายมีการแสดงพุทธประวัติต่าง
ด้วยเครื่องเสียงคือแสงสีเสียงจัดเต็มแน่นอน
มีการแข่งขันด้วยค่ะพายเรือถวนน้ำ
มีเทศกาลอาหารสะอาดรสชาติอร่อย
นี่คุณสืบสกุลพอมองไปเนี่ยเห็นคนมาร่วมงานเยอะใช่ไหม
หลายคนกังวลว่าเอ๊ะมาร่วมงานอย่างนี้แล้วจะมีอะไรเรื่องเกี่ยวกับโควิดไหม

เขาเฝ้าระวังกันอยู่อย่างเข้มแข็งเหมือนกัน
เฝ้าระวังแบบเต็มที่ให้ใส่หน้ากากอนามัยมีการตรวจวัดไข้
ถ้าสมมุติเกิดว่าใครไม่ได้เตรียมหน้ากากอนามัยมา
เขาก็จัดเตรียมเอาไว้ให้หมื่นกว่าชิ้นนะคะ
เห็นงานแบบนี้สาธุเลยนะฮะ
ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลเลยนะครับ